ต่อเนื่องกันเลยค่ะอันนี้ก็ไฟเหมือนกันแต่ว่าจู่รถขับอยู่
แล้วมันมีไฟบึ้มมาข้างหน้าชิ้นส่วนรถฉีกขาดเลยค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดรถคันที่ติดกล้องข้างหน้านะยังชิดซ้ายจอดเลยเชื่อว่าก็ตกใจเหมือนกัน
รถคันที่มีลูกศรแดงข้างหน้าคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ขับขับอยู่บนถนนดีๆเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห มันบึ้มขึ้นมาแล้วเศษชิ้นส่วนรถฉีกออกมาแบบนี้จังหวะนั้นรถเหมือนกับเสียจังหวะเล็กน้อยนะคะ
คนขับเข้าขวาเข้าขวาเสร็จพอตั้งสติได้ประคองรถเข้าซ้ายจอดซิมันเกิดอะไรขึ้น
อะไรของรถที่มันระเบิดขึ้นมาคุณผู้ชมว่าอะไรบางคนบอกยางระเบิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะ
เลนตรงนี้เนี่ยคือถนนนิคมอุตสาหกรรมโรจนะที่อายุทยาค่ะ
แบบนี้รถก็ไปจอดตรงหน้าปั๊มเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงบ่ายๆอะค่ะ
แล้วเขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ติดแคปชั่นเอาไว้ด้วย
เตือนภัยระเบิดกลางถนนใครติดแก๊สตรวจสภาพรถบ่อย
พอฟังดูแบบนี้อ่านแคปชั่นแบบนี้นี่แปลว่าอะไร
รถติดแก๊สเหรอ แต่เอ๊ะปกติติดแก๊สนี่คือมันก็จะอยู่ข้างหลังไหมถังแก๊สอะ หรือเปล่า
อยู่ตรงช่องเก็บสัมภาระท้าย แต่รู้ไหมมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปคอมเมนต์
แล้วก็อธิบายเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่ากู้ภัยเนี่ยเป็นคนมาตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนี้
นี่ไม่ใช่รถที่ติดแก๊สแล้วรถระเบิดนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากคอมแอร์ระเบิดคุณผู้ชม ฮะ
คอมแอร์เหรอ คอมแอร์ค่ะแล้วรถคันนี้เขาเพิ่งจะไปซ่อมแอร์มา
ทีนี้เดี๋ยวต้องดูแล้วแหละว่าเอ๊ะอู่ศูนย์ที่ไปซ่อมเนี่ย
คือซ่อมมาแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุระเบิดอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น
จะได้คุยเรื่องค่าเสียหายเรื่องความรับผิดชอบต่อไปด้วยนะคะ